ดีนี่ออร์แกนิกซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดอ่อนโยนด้วยพลัง Duo Active Enzyme
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะนะ

ตอนนี้คนก็เลยบอกว่าเฮ้ยดูดีแล้วข่าวเนี่ย
ตาสวยด้วย แล้วน้องสวยด้วยแล้วอยู่ดีเนี่ยน้องก็หัวใจล้มเหลวอืมเออ
ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็บอกว่าน้องเนี่ยใช้ยาอีมาก่อนรับงานก็เลยตุย
ก็เลยเสียชีวิต ครับก็แน่นอนนะครับเมื่อช่วงเช้าวันนี้ที่ผ่านมานะครับ
ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็ทางตำรวจเนี่ยนะฮะ
ได้นำหมายค้นของสารอาญาเข้าไปตรวจค้นนะครับ
ที่บ้านเลขที่ สี่ศูนย์สองทับสิบสอง ถนนเสนานิคมหนึ่ง
สองจังหวัดกรุงเทพมหานครนะฮะ
คือที่บ้านหลังนี้เนี่ยนะครับเป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับ
สี่ชั้นเนื้อที่ประมาณสองร้อยตารางวารั้วรอบขอบชิดนะฮะ
กำแพงสูงประมาณสักสองเมตรครึ่งติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกมุมของบ้านนะครับ
ภายข้างในบ้านนั้นมีรถหรูหนึ่งคันมีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน
ทั้งนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ก็รอให้เจ้าของบ้านนั้นออกมาตรวจค้น
เราจะขออนุญาตตรวจค้นปรากฏว่าไม่มีคนอยู่เนี่ยนะครับ
ตำรวจก็ไปกดกิ่งติ้งต่องติ้งต่องนานมาก
ไม่มีใครเขาออกมานะครับคือปรากฏว่าบ้านหลังนี้เนี่ยนะฮะ
เป็นหลังที่ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขามั่นใจว่าน้องวาวา
หญิงสาวนะฮะที่เป็นพริตตี้แล้วก็ไปรับงานเอ็นนะครับ
ไปเสียชีวิตเนื่องจากไปบ้านหลังนี้ นะครับ
ก็คืออย่างไรก็ตามนะฮะเจ้าหน้าที่ก็มีการเรียกสอบปากคำพยาน
ไปทั้งหมดหกปากด้วยกันนะครับมีพยานระบุบอกว่าในงานปาร์ตี้นะฮะ
วันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ มีผู้ชายเนี่ยนะครับ
คนผู้หญิงประมาณสักสิบคนนะฮะทั้งหมดนั้นนั่งทานข้าวร่วมกันที่ชั้นล่างของบ้าน
จนถึงเวลาเที่ยงคืนครับก่อนขึ้นไปปาร์ตี้บนชั้นสอง
เบื้องต้นนะฮะยังต้องรอผลจากการตรวจทางนิติเวชทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ามีสารแปลกปลอมหรือว่ามีสารเสพติดในตัวของผู้ตายหรือเปล่า
ที่ว่าจ้างให้ไปรับงานโดยมีข้อความจากฝั่งผู้ตายนะครับว่า
แต่เหมือนจะมีมาอีกเขาแจกขนมกินไปครึ่งหนึ่ง
นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยเขาแจกหนมอ่า กินไปครึ่งหนึ่งเห็นไหมฮะข้างล่าง
คือคำว่าขนมเนี่ยมันคืออะไรคือยาเสพติดคือพวกอีคืออันนี้มันเป็น
เป็นสิ่งที่แบบ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่ามันคงไม่ใช่ขนมเค้ก ถูกไหมฮะนี่ ค่ะ
ประเด็นมันก็เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคือเพราะว่า มันถ้าเกิดดูในเวลาเห็นไหมครับ
มันจะห้าทุ่มกว่า อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
เป็นสิ่งที่วาวาเนี่ยส่งไปให้โมเดลลิ่ง เนี่ยนะครับห้าทุ่มสามสิบสามนาทีเห็นไหมฮะ
มีการโทรพูดคุยกับทางโมเดลลิ่งที่ส่งเธอไป ว่างนี่นั่นเนี่ยฮะเขาไปอาบน้ำกัน
บางคนยังไม่มาหกคนค่ะนี่เห็นไหมแต่เหมือนจะมีมาอีกนะคะอ่าเนี่ยนะครับ
นี่คือวาวานะฮะ เขาแจกหนมกินไปครึ่งหนึ่งห้าห้าห้าเห็นไหมก็หัวเราะ
คำว่าหนมเนี่ยแสดงว่าวาวาเนี่ยรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าบ้านหลังนี้ ให้กินเหมือนกับน่าจะเป็นอี
ก็เหมือนให้ขนม เพราะว่ามันไปพ้องกับตอนเช้าซึ่งมีชายขับรถไปส่งวาวาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ
แล้วก็บอกว่าวาวาเนี่ยนะฮะ กินยาอีมา แล้วก็น็อกไป นะครับหลังจากนั้นก็มีชายคนนึงชื่อเก่งเนี่ยตามไปจ่ายเงินนะครับ
ค่าพยาบาลเสร็จแปดโมงนิดๆรู้สึกว่าวาวาจะเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับก็ทั้งหมดเนี่ย
ถ้าเกิดว่าดูหัวท้ายแล้วตั้งแต่ห้าทุ่มตัววาก็ยืนยันอยู่แล้วว่ามีการแจกหนมห นมคือยาเสพติดเห็นไหมฮะ อ่า ค่ะ อืม
เนี่ยนะครับหรือ ปรากฏว่าตอนตอนเช้าเนี่ยก็เป็นอะไรนะ เป็นเป็นการที่ชายคนนั้นไปไปแจ้งว่า
ว่าตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนเป็นต้นไปหลังที่มีการพิมพ์อันนี้จนถึงหกโมงเช้า
เกิดอะไรขึ้นอืมจะมีการให้ยาเข้าไปอีกหรือเปล่าหรือมีการ
อะไรยังไงหรือเปล่า ใช่เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางแม่กับน้อง กำลังจะพูดว่าเหมือนจะโอเวอร์โดส
ของผู้ตายไม่เชื่อว่าลูกเนี่ยจะไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ครับ อืม มีชายสองคนขับรถเก๋งฮอนด้าแอคคอร์สีเทาเห็นไหมมาส่งที่ว
ที่โรงพยาบาล นี่ในเก่งอยู่นะไปจ่าย ให้วาวาเนี่ยนะฮะ ค่ารักษาพยาบาล แล้วก็อ้างว่าเสพยาอีมาก่อนเห็นไหม ในที่ อ่าเนี่ยนะครับ
สุดเขาบอกว่ามาเสีย ชีวิตประมาณ แปดโมง กว่า แปดโมงกว่าเสียชีวิตแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตนะเกิดจากระบบ
หมุนเวียน ของเลือดเนี่ยล้มเหลวหัวจงหัวใจล้มเหลว ก็นำศพกลับไป
บำเพ็ญกุศลที่บ้านนะฮะต่างจังหวัด นะครับก็แน่นอนก็ แต่ว่าเข้าไปดูใน
เพจของวาวาเนี่ยจะเห็นเลยว่าวาวาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แข็ง
แรงเตะมวยเตะซ้อมมวยนะเตะเหมือนคุณเลยเตะหนักเตะปากปากปากเลย
แบบเข้าไปดูคือเป็นสายเฮลตี้เหมือนกันชกมวยต่อยมวยนู่น
นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งแหมมันก็จะลำบากใจนะ
คือคือที่ที่ที่เมื่อกี้เนี่ยที่ที่เห็นแชทไลน์อยู่เนี่ยมัน
ค่อนข้างจะเป็นการบ่งบอกอะไรคืออันนี้เราวิเคราะห์นะไม่ได้ไปชี้นะเล่นยาเออว่า
ก็มีการเล่นยากันแต่ว่าประเด็นก็คือว่ายังไงก็ตามแต่เนี่ย
บ้านหลังนั้นก็น่าจะน่าจะน่าจะผิดอะว่าเหมือนกับมีการจัดปาร์ตี้แล้วให้ยา ต้องไปเช็คอะ
อยู่ อืมเนาะแต่คราวนี้เขาบอกว่าที่แค่จะดูว่าสรุปแล้วหัวใจล้มเหลว
ก็คล้ายกับลาลาเบลถูกต้องไหมแต่แค่สถานที่การตายแตกต่างกัน
ลาลาเบลเนี่ยถ้ามุติเราย้อนกันได้ลาลาเบลเนี่ยยกอุ้มศพลงกลับมาที่
ล็อบบี้ล็อบบี้คอนโดแต่อันนี้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะฮะ
ก็เสียชีวิตตอนเช้าก็คือเขาก็ว่าเจ้าของบ้านมีการไปชำระเงินที่โรงพยาบาลด้วย
อันนี้ที่คนก็พูดกันว่า ไม่รู้เจ้าของบ้านหรือเปล่าแต่ว่ามีคนชื่อเก่ง
อ่าไม่รู้เป็นเจ้าของบ้านไหมแต่ชื่อเก่ง ตอนนี้ก็คือยังยังไปตรวจสอบอะไรที่บ้านไม่ได้
เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วเปิดไม่เจอใครเลย อันนี้คือต้องรอผลตรวจใช่ไหมคะ ใช่
มีสารอะไรอยู่ในร่างกายหรือเปล่า ก็คงต้องอย่างนั้นแต่ว่าคือ
ก็ต้องรอดูว่าผลการชนสูตรออกมาว่ายังไงแต่ว่าในมุมของคนที่นำไปส่งเนี่ย
เขาบอกว่ากินยาอีมาแล้วในข้อความที่เห็นเนี่ยมันก็คงค่อนข้างจะบ่งบอก อ่า อืม
แต่ทีนี้ต้องไปดูว่าในช่วงเวลาห้าทุ่มกว่าที่วาวายังมีชีวิตอยู่
แล้วก็ยังคุยหัวเราะยังอะไรกับทางโมเดลลิ่งอยู่แต่หลังจากนั้นไง อะไรเกิดขึ้น
หลังจากเที่ยงคืนไปแล้วจนถึงหกโมงเช้าอะไรเกิดขึ้นอืม
ตรงนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้นอกจากคนที่อยู่ในงาน
แต่เขาบอกว่าก็มีเด็กไปไม่ได้วาวาคนเดียวรวมก็มีห้าคนเพราะเขาจ่ายทั้งหมดเนี่ยสี่คน
แต่ก็มีเด็กบางคนกลับมาก่อนที่วาวาเนี่ยจะเกิดเหตุ
คือเขาบอกว่าเขาไปในงานวันนี้แล้วบ้านหลังนี้เธอก็ยืนยันมาไว้บ้านหลังนี้
แต่ว่ากลับออกมาก่อน อ่า หลังจากนั้นถึงจะมารู้ข่าววาวาตอนเช้า
เนี่ยก็เป็นประเด็นอีกอันหนึ่งนะครับว่าจะเหมือนลาลาเบลหรือเปล่า
นั่นแหละที่คนก็พูดถึงคดีนี้แล้วถ้าสมมติเราติดตามไทยรัฐนิวโชว์ก็จะมีการนำ
แต่ว่าตอนลาลาเบลเนี่ยไม่มีเรื่องของยาเสพติดเป็นเหล้าล้วน
เนี่ยล่าสุดตำรวจเขาพบสารเสพติดในตัวผู้ตายแต่ยังไม่ ได้ขอ ระบุ ว่าคืออะไร บ้าง ไม่ขอระบุนี่ นะฮะ อ่า
เป็นยังไงเขาบอกล่าสุดข่าวออกมาแล้วนี่เมย์ว่าตำรวจเขาเจอสารเสพติดแล้ว
ก็คือเขาเปิดเผยความคืบหน้ากรณีที่คุณอัจฉริยะนะคะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
ก็ร้องเรียนบอกว่านางสาววิชยาพรนะคะหรือว่าน้องวาวาเนี่ยก็ที่เสียชีวิตที่โรงพยาบาลภายหลัง
โดยทั้งหมดยังอยู่ในฐานะพยานยังไม่มีการแจ้งข้อหาหรือว่าควบคุมตัวใดค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถรวบรวมข้อมูลที่จะนำไปสู่พยานหลักฐานส่วนอื่นได้ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยจะมีการเรียกพยานบุคคลรายอื่นเพิ่มเติม
ผู้ตายแต่ยังไม่ขอระบุประเภทของยาเสพติดขอให้รอผลอย่างเป็นทางการก่อน
นั่นแหละฮะก็ตอนนี้หมายถึงว่าตำรวจก็ยอมรับแล้วล่ะว่าผู้ตายมียาเสพติดมีสารเสพติดอยู่ในร่างกาย
แต่ก็ต้องรอตำรวจแถลงกันต่อไป
เมื่อก่อนที่เป็นช่วงก่อนที่มีเคนมผงระบาดไง
กลัวว่าอาจจะแบบ เป็นตัวนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คืออันนั้นเป็นเรื่องอย่างที่บอกไปว่าตั้งแต่ช่วงที่น้องไปจนกระทั่งไปถึงตอนเที่ยงคืนเนี่ย
เชื่อว่าน้องรู้เรื่องของ อีอยู่แล้วคำว่าขนมเนี่ยน่าจะเป็นมันมันขนมเนี่ยคือน่าจะเป็นอี ขนมนี่

เป็นอีมันไอ้คำว่าสารเสพติดมันน่าจะเป็นอี
แต่ทีนี้ไอ้หลังจากนั้นไปอะหลังจากเที่ยงคืนที่ที่ขาดการติดต่อหายไป ถึงหกโมงที่ไป
โรงพยาบาล อะไรเกิดขึ้น เออมันตรงนั้นอะ อะไรเกิดขึ้น
อันนี้แหละที่เขาติดตามกันอยู่ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อีกหนึ่งอย่างวันนี้ที่คนติดตามกันเยอะเหลือเกิน
กับสำหรับแปดแกนนำกปปส วันนี้วันพระเนี่ยนะฮะ
ออกมาแล้วครับคุณสุเทพเนี่ยก็ออกมาพร้อมกับแกนนำหมดเลย
วันนี้ที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพแปดแก่นำกปปส.
ประกอบไปด้วยคุณสุเทพเทือกสุบันคุณชมพลจุลสัย
นะครับคุณพุทธิพงศ์ปุณกันคุณอิสระสมชัยคุณถาวรเสมเนียม
คุณนัทพลทีพสุวรรณคุณสุวิทย์ทองประเสริฐ
หรือพุทธอิสระเนี่ยนะฮะแล้วก็มีเรือตีแซมดินเลิศบุตรนะครับ
ก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ท่ามกลางคนที่เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยดูสิวันนี้
นี่ดู นะครับคุณสุเทพเขาเปิดเผยอย่างนี้
อย่างแรกเลยคุณสุเทพก็บอกขอบคุณนะประชาชนที่เอาใจช่วย
และยืนยันว่าพวกเราเนี่ยยังยึดมั่นในอุดมการที่จะทำงานเพื่อชาติ
แผ่นดินและสถาบันต่อไปไม่ว่าต้องเผชิญกับอะไรก็ตาม
พร้อมย้ำว่าเคารพกระบวนการยุติธรรมของไทย
แล้วก็จะเดินหน้าพิสูจน์ความจริงตามขั้นตอน ซึ่ง

ตนก็จะรวบรวมพยานหลักฐานข้อเท็จจริงจากสำนวนที่มีการพิสูจน์ในศาลมาแล้ว
แล้วก็จะรีบยื่นอุทธรณ์เนี่ยเพื่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ต่อไปเลย
ขนาดเดียวกันเขาถามลุงสุเทพเสียใจอะไรมากที่สุด
วันนี้เราก็จะเห็นแก่นำของสสพรรคประชาธิปัตย์อะไรไปรับกันเยอะเหมือนกันนะฮะ
ปรากฏเขาถามวันนี้เขาถามเสียใจอะไรมากที่สุด
เพราะว่า มีสองท่านสองท่านที่ได้เป็นรัฐมนตรี
ก็คือหนึ่งคุณนัทพลทีพสุวรรณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็คุณพุทธิพงศ์ปุณกัน
ซึ่งก็เป็นรัฐมนตรีอีกหนึ่งท่านนะฮะรัฐมนตรีบีเนี่ย
ถือเป็นกำลังสำคัญของประชาชนในการทำงานของรัฐบาลชุดนี้
ต้องหลุดจากตำแหน่งเพราะตอนเช้าเนี่ยเดินทางมาขึ้นศาลยังเป็นรัฐมนตรีอยู่เลย
พอตอนบ่ายเป็นผู้ต้องขังชายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้คุณสุเทพก็พูดอย่างนี้นะฮะ
โดยเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ฉับพันพอสมควรแต่ก็ไม่เคยคิดว่าคดีความเนี่ยจะโดนตัดสินมากมายขนาดนี้
ซึ่งตนไม่ได้ตำหนิสารนะคุณสุเทพบอกอย่างนั้นแต่เป็นความรู้สึกของพวกเขา
ทางด้านคุณชุมพลจุลสัยนะครับแล้วก็คุณถาวรเสมเนียมเนี่ยคุณถาวรก็เป็นรัฐมนตรีด้วยนะฮะ
เป็นผู้แทนรัศดรในสภาน้ำดี ผลจากการถูกคำพิพากษาทำให้สองคนเนี่ย
ก็ต้องหลุดพ้นจากตำแหน่งสอสอไปด้วยเหมือนกันนะครับแถมยังถูกตัดสิทธิ์ทางการเลือกตั้ง
พร้อมทั้งแสดงความเห็นใจไปยังชาวชุมพร แล้วก็อุบลราชธานีเนี่ยยืนยันว่าคุณสุชัยบอกพวกเราเนี่ย
ยังยืนหยัดเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะไม่ทอดทิ้งกัน
แม้ว่าตนหรือพักพวกจะต้องติดคุกในวันข้างหน้าขณะที่คุณถาวรเสมเนียม
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอดีตตอนนี้เป็นอดีตไปแล้วนะฮะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ย
กล่าวว่าในการต่อสู้คดีเนี้ยจะเป็นสิทธิ์ของตนเมื่อยังไม่ถึงที่สุดเนี่ย
ตนก็จะเดินหน้าสู้คดีเพื่อความยุติธรรมกันต่อไปอันนี้คือล่าสุดนะครับ
ขนาดเดียวกันอีกหนึ่งคนที่แบบว่าไม่ได้โดนอะไรเลยคือคุณภัยบูลนิติตะวันนะครับ
คุณภัยบูลนิติตะวันเนี่ยเออถ้าไปพูดจริงก็ตอนนี้เป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้วเนี่ย

ระหว่างอุทธรณ์เนี่ยมีผลให้สอสอทั้งสองคนเนี่ย
ไม่สิ้นสุดสมาชิกภาพการเป็นสอสอ
เพราะไม่ใช่เป็นเหตุให้สอสอสิ้นสุดสมาชิกภาพ
ตามรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบแปดวรรคหกเนี่ยนะฮะ
ซึ่งบรรยัติว่าต้องคำพิพากษาให้จำคุก
หรือถูกคุมขังอยู่โดยหมักของหมายสาร
ดังนั้นสอสอทั้งคนสองท่านเนี่ยนะครับ
แม้จะพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีแล้ว
แต่ก็ยังคงมีสถานะเป็นสสต่อไป

ไม่ใช่หมอช้างให้ฉันเอาใส่ไว้

ไม่แต่ผมเข้าข้องใจนิดนึงว่า

อ๋อของคุณเป็น เลขหก เลขหก พี่เขาใช้ เลขหก

เปลี่ยนแล้วไงเมื่อคืนจะเปลี่ยนแล้วไง ไม่คือผม

ต้องไปโหลดลงเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว

มันแบบว่าระบบแบบกระแทกอย่างดีพี่

ขอบคุณนะคะเปลี่ยนแล้วค่ะ
วันนี้ไทยผู้ติดเชื้อชื่นใจจังเลย

จำนวนของผู้ป่วยที่แบบว่าตัวเลขดูดีขึ้น
เราก็จะรู้สึกว่าเราชื่นใจนะคะ
อย่างวันนี้ทางศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด

ก็มีการแถลงสถานการณ์ในประเทศไทย
ซึ่งระบุว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม สี่สิบห้า รายค่ะ
รวมผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้า ราย
หายป่วยแล้ว สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบสอง ราย
ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ รายค่ะ
ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ แปดสิบสาม ราย

ระบบเฝ้าระวังแล้วก็ระบบบริการ สามสิบสอง ราย
ค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนวันนี้มีแค่ห้าราย
แล้วก็ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเข้าสถานกักกันโรคอีกแปดราย
แต่วันนี้คือสิ่งหนึ่งเนี่ยคุณศักดิ์สยามชิดชอบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็บอกเลยนะฮะว่า
สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเนี่ย
หรือกพทเนี่ยเขาออกประกาศแล้วล่ะว่า
จะให้อากาศยานที่ทำการบินคือจะพวกแบบว่าพักพักเนี่ยนะฮะ
การบินระหว่างประเทศที่มีผู้โดยสารเนี่ยเอ่อ
สามารถบินเข้าประเทศไทยได้แล้ว
คือตอนนี้หมายถึงแต่ไม่ใช่ออกมาได้นะ
สนามบินนั่นแหละนะครับแล้วก็จากเดิมที่มีประกาศว่าห้าม
ก็จะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อวัคซีนมาปุ๊บมันก็จะดีขึ้นดี
ขึ้นดีขึ้นแล้วล่ะนะฮะอันนี้คือ เนาะ ฮะ คุณมดดำ
น้องรักพอจอเขาบอกว่าคุณมดดำเอาเทพเจ้าอะไรมาขึ้นยังไม่รู้จักเลย
แล้วท่านจะให้ให้พรไหม

แล้วท่านจะช่วยไหมชื่อท่านยังไม่รู้จัก

แล้วก็มีน้องน้องเกลแอนซิลเวอร์บอกว่า เทพไทยสวยเอี๊ยะค่ะ ปีชงเหมือนกัน เออไทยสวยเอียะ
แต่ว่าแต่ละปีก็จะไม่เหมือนกัน
คือเมื่อก่อนกัญชัยพาฉันไปไหว้เธอไปเอากระดาษสูงอะ
เบาเท่าบอกว่าคนนี้เห็นเมื่อไหร่ก็ชื่นใจครับ อืม

พี่หนุ่มมีคนถามมาว่าอยากให้อัปเดตอาการของน้องภูเก็ต

ผมยังไม่ได้ติดตามแล้วเดี๋ยวตอนพักเดี๋ยวผมลองโทรไปถามให้

งั้นเดี๋ยวพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้า
คนแห่ดูรีวิวคุณสัยละเอียดยิบ

คืออะไรวะ จริงเหรอ อะเดี๋ยวกลับ ไม่รู้
มาครับ สนับสนุนโดย บี ไนท์ สบู่ฟรุตคอลลาเจนเพื่อผิวหน้าและตัว ดูดีมีออร่าแบบเบล
เป็นยังไงฮะที่ภูเก็ตคุณหนุ่ม
อ่าก็โอเคก็คือตอนนี้เช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็คืออาการเนี่ยทรงแต่ว่าเลือดในช่องปอดออกมากขึ้นกว่าเดิม

สามารถไปบริจาคได้นะครับที่โรงพยาบาลวชิระที่ภูเก็ต นะครับอืม
ตอนนี้เนี่ยไปบริจาคชื่อว่านายอรุณทองพลับนะฮะ
ก็คือแกเนี่ยไปถูกตำรวจนายหนึ่งซึ่งเป็นยศสิบตำรวจโทเนี่ย
ยิงนะฮะยิงเข้าตรงนี้ ออกนี่นะครับ
ก็คือทะลุเข้าปอดขวาเอาทะลุออกซ้ายนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเลือดยังไหลอยู่นะครับแล้วก็นัดที่สองที่เดินถูกไปจ่อยิงเนี่ย
ไปโดนอ่ากระดูกหลังแตก นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ข้างล่างเนี่ย
ยังไม่รู้สึกคุณหมอต้องเอาเข้าห้องผ่าตัด
ตอนนี้กำลังประเมินอาการกันอยู่นะครับ บริจาคเลยป่ะ
ตอนนี้ยังฮะตอนนี้ยังแต่เดี๋ยวขอขอรอดูอีกนิดนึงนะครับ
ช่วยเขาเถอะสงสารลูกสงสารเมียเขาเนอะ
อืมใช่ แต่เหมือนได้รับการประกันตัวใช่ไหมคะ เอ่อ
เห็นว่าเห็นล่าสุดนี้ผมไม่แน่ใจยังไม่ได้ตามข่าวนี้
แต่ว่าเดี๋ยวคงต้องมีรู้สึกจะมีทางทนายเกิดผลนะฮะ
จะลงไปแล้วก็แล้วก็ไปคงจะเป็นทนายให้กับทางครอบครัวของทางฝั่ง

ไปนี่ดีกว่าเรื่องแรปเปอร์เมื่อวานที่เราบอก

เปิดใจแม่สาววัยสิบแปดแจ้งความแรปเปอร์ค่ะ

แต่เขาก็รู้กันหมดแล้วเนอะ เหรอ
อะนะครับจากกรณีที่หญิงสาววัยสิบแปดปีนะฮะ
ชาวจังหวัดสตูนนะครับก็นำเอาหลักฐานก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับทางคุณลิลลี่
ซึ่งเป็นแฟนสาวของแรปเปอร์หนุ่มชื่อดังนะครับ
ให้ว่าหลอกไปมีเซ็กกับแฟนตัวเองที่บ้านพักแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
ตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้เยอะแยะมากมาย
ล่าสุดนะฮะนางน้อยครับอายุห้าสิบสี่ปีเป็นแม่ของหญิงสาววัยสิบแปดปีเนี่ย
เปิดเผยว่าลูกสาวเนี่ยบอกว่ามีคนติดต่อไป
บอกให้ไปทำงานดูแลแฟนที่เป็นนักร้องแรปเปอร์ให้ค่าตอบแทนวันละ หนึ่งพัน บาท
ซึ่งเงินที่ได้จากการทำงานเนี่ยลูกสาวก็นำมาส่งตัวเองเรียนหนังสือ
เนื่องจากครอบครัวประสบปัญหาเรื่องการเงินตนยอมให้ลูกไปเอง
หลังจากนั้นลูกสาวได้แชทมาบอกตนเองว่าจะส่งของกลับมาแล้วบอกว่า
นายจ้างเนี่ยโกหก หากเห็นข่าวอะไรอย่าตกใจ
ซึ่งตนเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับ
จนกระทั่งมีเพื่อนบ้านเนี่ยมาให้กำลังใจถึงได้ทราบเรื่องขึ้น
ก็รู้สึกสงสารแล้วก็เป็นห่วงลูกมากกลัวว่าถูกกลัวว่าจะถูกแฟนคลับนั้นทำร้ายร่างกายนะฮะ
จึงอยากให้ลูกเนี่ยกลับมาอยู่ที่บ้านและอยากให้คุณปวีนาเนี่ย มาช่วย
ไปช่วยในคดีนี้ด้วย นี่นะครับ
ก็คืออย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้เราได้เล่ากันแล้วว่า
คือแฟนเขานั่นแหละเป็นคนติดต่อ
ให้น้องมาเป็นดูแลศิลปินซะหน่อยแต่ปรากฏน้องเขาก็มาเล่าว่า
โอเคล่ะโดนละเมิดทางเพศนะฮะแล้วให้ใส่จีสติงอยู่บ้าน
อันนี้เล่าแบบย่อเนาะปรากฏคนก็เลยไปขุดกลับเหมือนกัน
มันก็มีสองด้านคนก็บอกอ้าวน้อง
น้องก็ขายคลิปอยู่แล้วนี่มีคลิปน้องหลุด
น้องเขาบอกเขาไม่ได้หลุดคลิปเขาไม่ได้หลุด
เขาขายคลิปในทวิตเตอร์อยู่แล้ว
คลิปของเขาเขาขายในทวิตเตอร์อยู่แล้ว
เขาว่าอย่างงั้นนะฮะปรากฏเขาบอกว่าอ้าว
หนูขายคลิปแต่หนูไม่ได้ขายตัว

หนูขายคลิปแต่หนูไม่ได้ขายตัว

ก็จะต้องจ่ายเงินตัดบัตรเคดงบัตรเครดิตอะไรอย่างนี้
นะฮะปรากฏว่าเนี่ย

อะไรอย่างนี้ คือตัวน้องผู้หญิงเขาบอกว่า
ตัวเขาเองเนี่ยยอมรับว่าคลิปเนี่ยเคย
หลุดมาแปดเดือนก่อนหลังจากนั้นพอหลุดออกมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย
คือเก็บตัวอยู่ที่บ้านอย่างเดียวลองฟังเสียงสาว
แปดดู ทำไมต้องไปพาดพิงถึงแม่พาดพิงคลิปเอ่อขุดเรื่องคลิปหลุดมาไม่พอยังแบบไปพาดพิงถึงแม่อีกจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วมันหลุดมานานแล้วด้วย ก็ คือหลุดมาแปดเดือนแล้วก็แจ้งความไปแล้วอะค่ะ ใช่แล้วคือเพจเพจนั้นที่ว่าลงลงคลิปอะไรแบบเนี้ยมันจะมีแบบบางคนมาตัดสินว่าคลิปแนะนำตัว อืม อืม
เป็นน้องเขาออกมาเปิดใจว่าอย่าไปถึงแม่เขาเลย
ที่บอกคลิปของเขาหลุดมาตั้งแต่แปดเดือนที่แล้วแล้ว
ซึ่งอย่างที่พี่หนุ่มพูดว่าแปดเดือนปุ๊บเขาก็ไม่ได้ออกมาเจอผู้เจอคนเท่าไหร่
จนกระทั่งได้รับการติดต่อมาจากทางลิลลี่นะฮะแต่ลิลลี่ล่าสุดก็มีการออกมา
ตัวเธอเองเธอก็บอกว่าจะต่อสู้เรื่องนี้เกี่ยวกับคดีความในทางกฎหมาย
ลี่ขอยืนยันว่าเรื่องราวที่อยู่ในข่าวนั้นไม่ได้มีความถูกต้องทั้งหมด
ลี่ยืนยันว่าลี่นั้นไม่เคยมีเจตนาและพฤติกรรมที่จะหลอกลวงหรือว่าหลอกล่อใคร
รวมทั้งข่าวลือต่างๆเช่นการกักขังหน่วงเหนี่ยวการทำร้ายร่างกายการข่มขู่
ลี่ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเช่นกันและเธอก็จะไล่ยาวมาเลยนะครับ
แล้วสุดท้ายเธอก็ยืนยันว่ามีคนที่ต้องการจะรังแกหรือว่าแกล้งเธอ
เป็นคนที่เคยทำงานมาด้วยกันนะครับแล้วเธอก็ยืนยันว่าเรื่องนี้เนี่ย
เธอจะต้องดำเนินคดีกับทุกคนที่มีการหมินประมาทเธอเหมือนกันแน่นอนพอเรื่องนี้ออกไป
ยังไงอะจะมาพูดอะไรในเมื่อคุณเองเป็นคนติดต่อฉันไปแล้วมันเกิดเรื่องแบบนี้จริง
ก็ให้ใส่อย่าอย่าใส่กางเกงยีนนะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะมีกลิ่นอับ อืมไว้ไม่บอกให้ใส่เป็นอย่างอื่นมาอะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่ใช่ อืม
ก็คือเคยมีภาพหลุดจริงแต่มันคนกรณีกับเรื่องนี้
เพราะว่าอยู่ดีให้เธอไปนั่งกินยาคุมยาคุม
โดยที่ให้กินแบบผิดวิธีต่างนานาอะไรอย่างนี้

คือมุมหนึ่งก็เข้าใจในมุมของแอนนาว่า
ถูกถูกเขาเรียกอะไรถูกจัดซื้อ

คือเรื่องนี้ยังไม่ได้ไปถึงตัวแรปเปอร์นะ
ที่ฟังอยู่เนี่ย เราคุย ทั้งหมดเนี่ย ถึง แฟนถึงแฟน

เรื่องนี้แอนนาเนี่ยไปแจ้งความ

ที่ล่อลวงเธอ
ไปให้เธอเนี่ยไปเหมือนกับไปมีเซ็กกับแฟน
เขายังไม่ได้ไปแจ้งในมุมของแรปเปอร์

มันเป็นเรื่องระหว่างแอนนากับลิลลี่

แล้วมันมีการพาดพิงไปถึงแรปเปอร์เนี่ย

แต่วันนี้มันเป็นคดีความระหว่างคนสองคนอยู่
แต่แน่นอนว่ามันมีเรื่องของแรปเปอร์เนี่ยมาเกี่ยวด้วย

แต่ว่าอีกมุมนึงก็จะมีคนมาบอกว่าแหม

ก็ที่มาอยู่อย่างนั้นเพราะว่าตอนแรกเนี่ย

ไม่เขาบอกว่าที่อยู่ตอนแรกเนี่ยเพราะมาดูแล
แต่พอไปครั้งแรกก็คือให้ใส่จีสติงแล้วก็มีอะไรเลย
และที่สำคัญที่สุดเนี่ยตัวลิลลี่ก็บอกว่าเลิกแล้ว
มันก็เป็นประเด็นสองคนนี้ไม่รู้จะพูดอะไร
ก็ต้องรอไปฟังมีสองมุมมอง

วันนี้อีกหนึ่งเรื่องที่มีคนพูดถึงกันเยอะบนโลกออนไลน์เนี่ย
เขาเผยแพร่นะคลิปวิดีโอสอนทำคุณสัยว่ะ

ให้คนรักคนหลงโดยระบุว่าเป็นตำราเขมรโบราณคุณ
แล้วก็ทำได้วันพระก็คือวันนี้เป็นวันพระ

ยังได้บอกวิธีการทำอย่างละเอียดยิบเลยนะ
โดยเริ่มจากนำเลือดของสัตว์เดรฉาน
โอ้ย ทำไมล่ะ
ผมผิดไม่ได้เหรอทำไมผมตกใจไหม
ยังไม่เอาปุ๊บก็เอาน้ำแดงมาเป็นตัวอย่าง

แต่ความจริงต้องไปใช้เลือดของสัตว์เดราชานเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ราดลงบนข้าวของของที่เราอยากให้รัก
ให้เขารักเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ

ออนุญาตเจาะเลือดคุณก่อนได้ไหม

ต้องเส้นสิเธอต้องเส้นนะต้องเส้นไหว้จะไม่ด่ากัน
อาทิตย์ก่อนที่แบบว่าไม่ได้อ่านเพราะนางก็ให้แสนนึง

อาทิตย์หน้าต้องหาอะไรใหม่อีกตายแล้วดูสิ

แล้วเดี๋ยวค่อยด่านางฉันสัญญากับนางว่าไม่อยากผิดคำพูด
ปรากฏว่าเขาบอกให้ใช้เหล้าขาวเนี่ยลาดผสมกับเลือดสัตว์ท่องคาถาคุณ

แล้วก็บอกว่าให้หยดน้ำตาเทียน

เขาให้หลดเป็นเลือดสัตว์เดรฉานเธอ

เข้าใจไหม แล้วก็เรียกชื่อคนที่เรา
เรียกชื่อคนที่เราจะทำคุณสัยเนี่ย

โอ้ย คุณแม่ว่าจะไปลองทำ
สิ่งที่คุณแม่เคยทำในอดีตมันเยอะกว่านี้อีก
เผยแพร่ออกไปจริงเลยก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันจำนวนมากเลยอะ
โดยส่วนใหญ่มองว่าเพอร์เจอร์ไม่ควรทำเพราะมันเป็นเรื่องของความเชื่อคุณ
หากของเข้าตัวมันจะเป็นอันตรายนะ
อันนี้เรื่องจริง ฟังหน่อยนะฟังหน่อยไหม
บนข้าวของเครื่องใช้ของคนที่เราจะทำคุณใส่ให้รักให้หลงเรานะครับ
แต่ว่าจากตัวอย่างจะเป็นน้ำแดงนะทำให้เป็นตัวอย่างเฉยๆ
จากนั้นก็นำเหล้าขาวเป็นการเส้นนะครับผมจะเน้นเป็นของต่ำนะฮะ
ราดลงไปให้ผสมกันทั้งสองอย่างนะครับ ต่อไปจะเป็นการท่องคาถานะครับ
โดยการหยดน้ำตาเทียนลงไปและเรียกชื่อของคนที่เราจะทำคุณไสยด้วยสามครั้ง
พร้อมท่องคาถา คาถาจะแปะไว้ให้อยู่ในคอมเมนต์และในโพสต์นะครับ
สุดท้ายนี้นะครับวิธีการนี้ทำได้เฉพาะวันพระหลังเที่ยงคืนเท่านั้น
และถ้าเกิดว่าได้สำเร็จตามที่ใจหวังแล้วเนี่ยต้องถวายเหล้าขาวและเลือดทุกวัน
ถ้าเกิดว่าไม่ทำมิเช่นนั้นนะครับผมคุณไสยเนี่ยก็จะมานี้
ถวายใคร ถวายไม่รู้สิ ไม่รู้ใคร บูชาอยู่เนี่ยเทพ
ถวายใคร ถวายใคร เมื่อกี้เขียนว่าเป็นความเชื่อนอกระบบ
เป็นเออมันเป็นมันเป็นความเชื่อนอกระบบแหละ เออโปรดใช้วิจารณญาณด้วย
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเขาจะเชื่อในเรื่องเขาแต่ผม
ไม่เชื่อ ฉันก็ไม่เชื่อ ที่ให้คุณแม่อ่านข่าวเนี่ยเพราะว่า
อยากให้ได้จากคนที่ทำประสบการณ์จริง ฉันเคยไปนะตั๊กตอนนั้นฉันไปติดนายแบบอะเนาะ อ่า
ตอนนั้นคุณไม่ทำอะไร หมอดูจะให้ฉันฆ่าไก่ฆ่านกนะเธอเนาะ
ฉันวิ่งหนีไงเธอ ไม่ ทำนะไม่ทำนะ ผมอะ ไอ้เรื่องแบบเนี้ยคุณไสย
ผมเชื่อเรื่องเดียวคือเรื่องน้ำมันพลายในในอดีตนะ เออแต่วันนี้ผม
ตอนนี้ผมว่ามันไม่มีแล้ว มีไหม มันมี มันมี เอาแล้วที่พี่พี่หนุ่ม
พี่มดไปสักลิ้นกับเนรนแอร์นะคะโอ้มันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
อันนั้นมันเมตตา เธอจริงเขาบอกว่าคนโดนน้ำมันพายทุกวันนี้
หนุ่มก็เคยเจออ้วกออกมาหนุ่มก็เคยเจอมาแล้ว รู้สึกเลยเหรอ?
เออหนุ่มอ้วกไงเธอ ไอ้นั่นมันไม่ใช่น้ำมันพลาย
อันนั้นเหมือนกับทำทำของทำอะไรใส่แต่อันนี้คือไปทำเหมือนกับให้คนมารัก
อะไรก็คือมัน มันใช่เหรอ ผมก็ไม่รู้ไง แต่ก็ หนุ่มเคยโดนไหม อืม
โดนแล้วจะรู้สึกยังไงคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่ไปทำเขาเนี่ย
เขาจะรู้สึกยังไงอันนายแบบ ฉันไม่เชื่อเพราะว่าทำเท่าไหร่
กูไม่เห็นจะมีผัวสักทีเลยถ้าสมมุติทำแล้วสำเร็จป่านนี้
นี่ทำไม่ได้ อย่างในละครเนี่ยพอท่องคาถาเสร็จปั๊บ
ผู้ชายก็จะเริ่มงุนงงแล้วก็ ถ้าสมมติทำได้อะสมมติมันทำได้จริง
จะไปเอาแบบว่าไปอะไรก็จะไปขอของแม่แก้วมา
สวดณเดชน์เป็นผัวฉันณเดชน์เป็นผัวฉันแล้วก็เอาเหล้าขาวเอาเลือดไก่เลือด
ได้ผัวเป็นณเดชน์แล้วเหรอ จริงป่ะ จริง เออจริง ถูกถูก
อย่างนี้กูไปขอแม่แก้วหนูขอเสื้อน้องมาประมูลหน่อย
อะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งใช่ไหมล่ะอุ้ยณเดชน์ ทำของเลย
ยาย่าสวยแค่ไหนคุณมูเตลูใส่แบบเอาณเดชน์มาทำผัว
คุณณเดชน์ก็ต้องเป็นผัวคุณอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่ไหมล่ะ ก็นี่ไง ไม่ได้ไหม
เพราะฉะนั้นในนี้มันเลอะเทอะ จริง เออ แต่เอาใจจริงๆ
คุณแม่ก็ไม่ได้เอาณเดชน์ไงคุณแม่เอาพลอยไง โอ๊ยไม่เอาใครทั้งนั้นน่ะ
ก็โทรหาไงคุณแม่ก็โทรหาเขาเอาเลย พระเอกดวงพญาเย็นนะ
พระเอกดงพญาเย็นนะคุณแม่เขาเป็นพระเอกนะ น้องน้องน้องน้อง
ไม่จะไปยี้แต่เขาเนี่ยนะลงพญาเย็นนะ อย่าหาทำดีกว่าคุณผู้ชมเนาะเรา ว่าอย่า ทำเลย จริงมัน ทำไปก็ ไม่สำเร็จหรอก ถ้าสมมติทำแล้วสำเร็จเนี่ย จริงๆ ฉันไม่เชื่อกันใจ ไม่จริงหรอกเรื่องอันนี้อันเนี้ยอันเนี้ยไม่จริงหรอก
ผมก็ ไม่เชื่อ ทำให้ตายยังไงนะถ้าอย่างนั้นทำได้จริงอะ อุ้ย มีผัวไปนานแล้ว เมื่อ นั่นไง ซึ่งคนไม่มีวิชาไม่เคยไม่มีครูไม่เคยไปเรียนมาก่อนได้ได้ยังไง ใช่มันจะไปทำอะไรก็ ป๊อกกระแป๊ก เมื่อก่อนก็จะมีอะไร นะสมัยก่อนอะจำได้ป่ะตอนที่เราแบบวัย รุ่นวัยรุ่นไม่ไม่เขาให้เรา ดีด น้ำมันอะจริงฉันเชื่อ

คู่ของเราเนี่ยมาอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็มี มีเมื่อก่อนมันชอบขายรวมเล่มหนังสือไง ช่วงนั้น

ฉันไม่กัดเธออาทิตย์หน้าก่อนแล้วค่อยว่า กัน จริง จริง จริงเธออาทิตย์ฉัน ฉันสัญญากับ นางไว้ วันนี้ เงียบจริงดีมากเลยอะเออนะหวีเท่า ไหร่หวีเต็มที่นะตอนนี้ โอ้ยอันนี้หวีสบายมากผมเผมหนามาก ดีมาก เออ ฉันไม่ฉันไม่เสียกลับไงฉันสัญญานางไว้ ก่อนพุท โธพุทโธ วันพระด้วยอืม เออดี ดีดี เอาไปไปดูตะภาพกันสักนิดหนึ่งตะภาพน้ำสีทองเหลืองอร่ามเลยค่ะผู้สื่อข่าวไปที่จังหวัดมุกดาหารนะคะไปหานายนิรันดร์อายุห้าสิบเก้า อะ
ปี คนนี้อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสอง ค่ะตำบลชะโนด พบตะภาพน้ำนี่มีลักษณะ สีทองเลยแตกต่างไปจากตะภาพน้ำทั่วไปซึ่ง สีนี้ใช่ไหมพี่ก็ช่วยฟังหน่อยเราก็เรื่องรอบรู้ทั่วไทย ตัวใหญ่เท่านี้หรือเปล่า เฮ้ยนี่ความยาวเขาจากสีทองทองเนาะ จตุจักรมีขายนะหนู พี่ก็เห็นจตุจักรมีขายอยู่ มันก็ตัวเล็กๆเนาะ หัวถึงหางนี่ประมาณสามสิบเซนติเมตร
ถ้าเลี้ยงในบ่อมันก็ใหญ่นะ ไหนวะ ไหนนี่ ไหน นี่ อายุเขาซะหน่อย เขาบอกปีตัวเลขมาสองปีน้ำหนักประมาณสักสิบกิโลนี่ตัวนี้ตัวนี้ โอ้นี่แม่เหรอ นางมาดูตะภาพนางเจอตะภาพทองเธอ เออ นายนิรันดร์ บอกว่า วันเสาร์ที่ผ่านมาเขาออกหาปลาในลำห้วย ด้วยการ บอกว่า ว่า จตุจักรมี ไม่รู้จะเล่าข่าวนี้ทำไมเนี่ยดูสิแต่ก็เกิด นาง นางคุยไงนางคุยนะ เฮ้ยแต่มันทองเลยนะ จตุจักร มีขาย จริง

มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แต่หมายถึงปกติตะภาพกินปลา ไม่ใช่เหรอเหรอเออ คือเอาง่ายสุดท้ายวันนั้นน่ะไปดักปลาไม่ได้ปลาแต่ได้ ตะภาพมาแล้วตะภาพน่ะสีทองกลับมาที่บ้านตั้งชื่อเขาหน่อยเจ้าเสาทองจากนั้นชาวบ้านทราบข่าว อุ้ยแม่ตะภาพมาหรือเปล่า ได้ ตะภาพ อืม อุ้ย ฮัลโหล อุ้ย ตกใจนะ อะไรกันเล่า เออกำลังเมาตะภาพอยู่เสียงเสียง ดัง เออชาวบ้านมาสิพี่จ๋าเขาบอกว่าชาวบ้านต้องมาขอดูเพื่อนำไปเสี่ยงโชคสักนิดนึงซึ่งเขาอะ เชื่อว่าตะ ตะภาพ ตายนะ
ภาพสีทองตัวนี้จะนำโชคดีมาให้เขามีการตั้งขันห้าบูชาพร้อมกับดูแลเจ้าน้องตะภาพนี่อย่างดี เลย เสาทอง งวดนี้จะออกอะไร โอ้ เนี่ย มีชื่อยังชื่ออะไรนะ เสาทองลูกพ่อ เออ แต่เป็นเรา เราก็เลี้ยงนะสมมติได้จับได้ฉันก็เลี้ยงนะ เออเขาจับ ได้เขาไปหาปลาแล้วเขาได้ ตะภาพมาแทน ใช่อันนี้เขาบังเอิญเขาจับ ได้มาเห็นไหมล่ะ แต่เมื่อกี้นางดุ ดุอยู่นะนางกัดนะเมื่อกี้เห็นป่ะอุ้มขึ้นมานาง กัดน่ะ นางดุนะ ไม่เคย ใช่ อืม เหมือนเมื่อก่อนเด็กๆเธอเคยเลี้ยงเต่าญี่ปุ่นไหม
ใช่ ก็มัน เลี้ยงด้วยกัน จิ้ว จิ้ว เลี้ยงอยู่ในบ่อเล็ก
มันขายด้วยกันนะไปดูสิจะใส่อ่าง
ชอบไปเดินดูตลาดไป นี่นี่มีมีน้องชื่อมุมยิ้มนะ
เชิญน้องเขาหน่อย สานุ่ม ก็มีคุณแตงโมพนิดาก็
อ่าเชิญแองจี้เหรอ ใช่คุณแตงโมพนิดาหนูว่าหนูไม่มี
ก็เชิญได้สองคน เชิญใครดีอะ ก็เชิญได้สองคน ในนี้บอกว่า
ขับเฮาส์ทำไมพี่หนุ่มไม่ค่อยพูดคำว่าอุ๊ยเลยครับ
ทำไมดูเสงียบสงบเสงี่ยมเตรียมตัวจังเลย
พี่หนุ่มไปแอบฟังอย่างเดียว ดูสงบเสงี่ยมพูดมีสาระมากๆเลยครับ
จริงพี่เป็นคนมีสาระมากน้อง

อีพิษชอบสงวนชอบสงวนท่าที
ใจเย็นนะ
ไม่
เดี๋ยวก่อนจะไปสักนิดหนึ่งวันนี้ทางอมรินทีวีนะฮะ
เขาทำจดหมายขอโทษน้องไบร์ทนะครับ
หลังจากที่จกอย่าหวังแต่ยอดวิว
คือจากกรณีที่น้องไบร์ทเนี่ยผู้ประกาศข่าวชื่อดังเนี่ย

หลังจากที่พาดหัวข่าวสุดบิดเบือนว่า

อมรินทีวีเนี่ยได้ร่อนจดหมายขอโทษน้องไบรท์
โดยระบุว่าจากกรณีการนำเสนอข่าวของคุณไบร์ทนะฮะ
วันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ยซึ่งมีการพาดหัวข่าวที่ไม่เหมาะสม
จนส่งผลให้ความรู้สึกของน้องไบท์เนี่ย ไม่ดีเป็นอย่างมากเลยนะฮะ
สูงต่อให้คุณไบท์มานะณที่นี้โดยอมรินทีวีเนี่ยได้ดำเนิน
การลบข่าวดังกล่าวออกจากระบบแล้วแล้วก็จะมีการตรวจสอบทีมงานที่เกี่ยวข้องในการนำเสนอข่าวดังกล่าว นะครับพร้อมทั้งดำเนินการตักเตือนหรือกำหนดบทลงโทษให้กับทีมงานต่อไปอมรินทร์ทีวีขอน้อมรับผิดชอบรับผิดต่อความผิดพลาดแล้วก็จะใช้ความระมัดระวังในการนำเสนอข่าวให้มากยิ่งขึ้นฮะอันนี้นะฮะ ทางอมรินทร์ทีวี เขา ก็ได้ลงไปนะครับ อืมนะ อ้าว ขอให้คุณแม่ที่ใบหาย
เร็วนะเนาะเป็นกำลังใจให้พี่ไบร์ทด้วยตลอดนะคะอะอีกเรื่องหนึ่ง อะไรอะไร พี่เมย์ไม่ใช่แค่ภาพจับมือ เป็นภาพแอบ ก็ใช่ไงก็ฉันถามแล้วมันไม่ตอบอึ้งอ้ำ ไหนมาดูซิภาพ อันนี้อย่างนี้
คือเรื่องของคุณพิษกับน้องมาลีเขาก็ไปดำน้ำ
ทีนี้คนก็เลยบอกว่าเอ๊ะยังไงนักสืบโซเชียลหูตาลุกวาว
สำหรับภาพถ่ายจากคลิปดำน้ำบนอินสตาแกรมของคุณพิกาชัย
เนื่องจากว่าภาพถ่ายดังกล่าวเนี่ยทำไมมันละไม้คล้ายคลึงกับภาพจากคลิปดำน้ำที่มารีเบอร์เนอร์เนี่ย
เพิ่งจะลงไอจีไป ทะเลเดียวกัน ครับผม ทะเลเดียวกัน อ่าฮะทะเลเดียวกัน
งานนี้เลยทำให้บรรดาขาเมาส์อดสงสัยไม่ได้ว่าเอ๊ะทั้งคู่โพสต์ภาพคล้ายกันแบบนี้
ระยะเวลาก็ใกล้เคียงกันจะใช่สัญญาณของการเปิดตัวแบบเนียนหรือเปล่า
มันก็มีข่าวมันมีภาพจาก ล่าสุดมีข่าวออกมาเดินด้วยกันแล้วไม่ใช่เหรอแองจี้เธอจะเห็นยัง
มาจากพี่เป๊กกับกับแบบพี่นิว เขาไปด้วยกันใช่ไหมคุณเป๊กคุณนิวเขาก็ ที่โรงแรม
ไม่เอาภาพน้ำแล้วไม่เอาภาพดำน้ำเอาภาพเดินจับมือ

เอาเอานี่นี่นี่นี่ก็มีภาพ

จังหวัดแกว่งแขวน แกว่งแขวน

หรอต้องถามน้องหรอถามเลยแม่จะมีภาพอีกหรอมาเมื่อกี้น้องเขาก็พูดอยู่แล้วว่าเขามีภาพ

ความรักไม่ใช่ความลับ
คุณแม่ไปสัมภาษณ์คือแม่ไปในรายการเป็นแขกรับเชิญเขาแม่ไม่ได้เป็นพิธีกรนั่นไงเขาก็ไม่จำเป็นตอบแม่ไง

คุณแม่ไปสัมภาษณ์คือแม่ไปในรายการเป็นแขกรับเชิญเขาแม่ไม่ได้เป็นตอบแม่ไง
คุณแม่ไปสัมภาษณ์คือแม่ไปในรายการเป็นแขกรับเชิญเขาแม่ไม่ได้เป็นตอบแม่ไง
คุณแม่ไปสัมภาษณ์คือแม่ไปในรายการเป็นแขกรับเชิญเขาแม่ไม่ได้เป็นตอบแม่ไง
คุณแม่ไปสัมภาษณ์คือแม่ไปในรายการเป็นแขกรับเชิญเขาแม่ไม่ได้เป็นตอบแม่ไง

คุณแม่ไปสัมภาษณ์คือแม่ไปในรายการเป็นแข

คุณแม่ไปสัมภาษณ์คือแม่ไม่ได้เป็นตอบแม่ไง

น้องอีดก็เยอะ
พี่หนุ่มต้องร้องเพลงนะคะ